อยากให้คุณผู้ชมที่ดูอยู่ส่งข้อความมาบอกทางไลน์หน่อย

เพราะว่าในโลกโซเชียลเนี่ยเรื่องนี้นะเสียงแตก
แตกมีการวิพากษ์วิจารณ์ต่างคนต่างคิดนะ
เป็นเรื่องของรถกระบะทั้งสองคันค่ะ
คันหนึ่งสีบรอนคันหนึ่งสีน้ำเงิน
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วเดี๋ยวส่งความคิดเห็นเข้ามาพูดคุยกันค่ะ
นี่แหละคุณผู้ชมมาเร็วมาก
อันนี้เป็นกล้องที่ขับตามมารถคันที่ตามมาเนี่ยนะคะ
เห็นชัดเลยว่ากระบะสีบรอนขับตรงมาปกติ
ส่วนกระบะสีน้ำเงินเข้มเนี่ยเกือบดำเลยนะครับ
ขับมาจนถึงสี่แยกสะพานบ้านโคกกล่องที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสิน
คือกระบะคันสีเข้มเนี่ยเขาข้ามสะพานมาไงคะ
แล้วสุดท้ายก็พุ่งชนกระบะสีบรอนเข้าอย่างจังเลย
คุณผู้ชมดูป้ายแดงนะป้ายซ้ายมือที่เขียนว่าหยุดเนี่ย
ครับคือเรื่องนี้เนี่ยหลายคนก็ที่บอกว่าเสียงแตก
เพราะว่าบางคนก็บอกเอารถกระบะเข้ามาทางตรงเขาถูกแล้ว
แล้วก็รถสีบรอนเงินเนี่ยโอ้ไม่เบรกไม่ดูซ้ายดูขวาเลยเหรอนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณสืบสกุลเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ตอนสายหน่อยแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บสองคน
ทีนี้อย่างที่บอกค่ะว่าในโลกโซเชียลเสียงแตกเพราะอะไร
บางคนก็มองว่ากระบะคันสีเข้มเป็นฝ่ายผิด

ว่ามาเร็วไม่ชะลอเมื่อถึงแยก
แต่อีกฝ่ายหนึ่งมองว่ากระบะสีบรอนนั่นแหละที่ผิด
เพราะว่าเห็นไหมล่ะป้ายสีแดงซ้ายมือน่ะที่เขียนว่าหยุดเนี่ย
เพื่อให้ทางคือก็ควรที่จะให้ทางให้กระบะคันสีเข้มเขาไปก่อน
แต่กระบะสีบอลเนี่ยไม่ทำตามกฎหมายก็เลยเกิดอุบัติเหตุ
นี่แหละค่ะใครจะถูกใครจะผิดอันนี้ตำรวจต้อง ต้องเป็นผู้สอบสวนคู่กรณีทั้งสองอย่างละเอียดนะ
นี่มาดูคอมเมนต์คุณผู้ชมก็ส่งเข้ามาบอกว่าดูแล้วก็พอกันดูประมาททั้งคู่
บางคนก็บอกว่าป้ายให้หยุดต้องหยุดก่อนบางคนก็บอกว่าวีโก้ต้องหยุดสีน้ำเงินผิดชัดเจน
คุณผู้ชมส่งความคิดเห็นกันเข้ามาได้อีกนะคะ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่ง จะให้คุณผู้ชมดู เขาแชร์กันในโลกโซเชียลเหมือนกันนะคะครับ
คุณสืบสกุลเคยไหมเวลาที่จะย้ายโซฟาย้ายอะไรที่มันใหญ่แล้วคุณใส่รถเก๋งของคุณแล้วใส่ไม่ได้
อ่าฮะ ใช่เคยสิฮะ เออ เคยใช่ไหมจะให้คุณผู้ชมไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะชาวเน็ตเขาก็ตั้งคำถามแบบนี้พอบอกว่าจะ ขนย้ายโซฟา แล้วมัน ใส่ในรถเก๋งไม่ได้แต่เขาก็ยังพยายามใส่ ครับ ทำไมฮะ ฮะ
แล้วก็ขับไปด้วยเหรอ สภาพแบบนี้เลยนะคุณสืบสกุลคือเบาะข้างหลังเนี่ยใส่โซฟาขนาดใหญ่แล้วมันกว้างเกินตัวรถไง

คือไอ้ถูกนี่ที่ว่านี่คือคุณสืบสกุลพูดถูกนะ

คือพอมันปิดประตูไม่ได้เนี่ยเขาก็เลยเปิดประตูรถ
แล้วก็ขับไปแบบไม่แคร์สื่อไม่แคร์เพื่อนร่วมทางค่ะ
พอภาพนี้เนี่ยแชร์ออกไปนี่โอ้โห
ชาวเน็ตเขาก็รุมถล่มพฤติกรรมของคนขับรถเก๋งสีขาวคันนี้

ไร้จิตสำนึกไม่คำนึงถึงคนใช้รถใช้ถนนคันอื่นเลย
ทำไมเขาไม่จ้างรถไปส่งโซฟาบ้าเปล่า

มักง่ายจริงเนี่ยโอ้โหก็เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะซึ่งการบรรทุกของออกมานอกตัวรถ

ผิดตามพรบจราจรทางบกมีโทษเปรียบเทียบปรับด้วย
แต่งงใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมอะ
ทำไมไม่ไปแบบให้รถกระบะ
หรือรถที่มันใหญ่กว่านี้ขนโซฟาให้
ครับไม่ได้บอกใช่ไหมไปใกล้ไปไกลไปแค่ไหน
อกแต่ต่อให้ใกล้หรือไกลก็ผิดอยู่แล้วเนาะ
มันไม่ได้นะฮะอันตรายกับรถคันอื่นนะครับ